ซึ่งเป็นลักษณะกลมเหมือนมีคนมากลึงไว้เลยนะครับ

ตั้งฉากมาเลยครับ เหมือนบ่อ เหมือนบ่อน้ำชาวบ้าน
นี่ครับ

ตรงนี้

เก้าสาม ใช่ครับ ที่มีผมเยอะเฮ้ยเข้าดีมากนะ ใช่ใช่